ถามแบบนี้ค่ะว่าคนเราเวลาเผลอทำอะไรบางอย่างเนี่ย
มันจะทำครั้งเดียวหรือทำหลายครั้งคะ ทำอะไร
เผลอแบบเผลอแบบเผลอทำนู่นเผลอทำนี่เผลอทำของตก
ลืมของอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นบ่อยไหมพี่อุ๋ย
ก็ครั้งเดียวก็ต่อไปต้องระวังแล้ว อืม ใช่ไหม
รบพอคนนึงค่ะเขาบอกว่าเขาเผลอเผลอตบเมีย
เผลอเตะเมียเผลอตีเมียเผลอเอาหัวเมียกระแทกพื้น
จนเมียตายค่ะตายแล้วแบบนี้ยังเรียกเผลอได้อยู่ไหมคะ
ผมไม่เผลอแล้วมั้ง นี่ค่ะเมียตายคาบ้านเลย
แล้วตัวเองยังมีหน้าไปบอกตำรวจด้วยนะว่าอ๋อเมียป่วยแล้วก็หลับ
ตายไปเลยตำรวจบอกโอ้โห หลับยังไงอะหน้าตาเขียวช้ำลำตัวมีร่องรอยถูกทำร้ายร่างกายขนาดนี้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะคะ ตำรวจสอนอหนองค้างพลูค่ะ
รับแจ้งเหตุ มีคนเสียชีวิตในเพิงพักสังกะสีในซอยทวีวัฒนาหนึ่ง
พบศพนางสาวปัญจทรกรัฐสุวรรณนะคะนอนหงายอยู่บนพื้นบ้าน
สภาพนี่คือใส่กางเกงขาสั้นสวมเสื้อยืดมีผ้าห่มสีแดงคลุมไว้
ในเพลิงพักนี่ไม่มีร่องรอยการต่อสู้หรือว่ารื้อค้นเลยนะคะ
นอกจากนี้ยังพบนายมนตรีขำขจรหรือในบอยอายุสี่สิบเอ็ดปีสามีค่ะ
บอยบอกตำรวจว่าเนี่ยคุณตำรวจเมียผมป่วยเป็นไข้มาหลายวันแล้ว
ผมบอกให้ไปหาหมอก็ไม่ยอมไปแล้วสุดท้ายเนี่ยผมมาปลุกภรรยา
เขาตายอะผมไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ตำรวจบอกอืม
หลับยังไงหน้าผากนี่แผลฟกช้ำชัดมากตามลำตัวก็มีร่องรอยการถูกทำร้าย
ตำรวจบอกเอาดีบอยเอาใหม่ ให้โอกาสเล่าใหม่ตกลงเรื่องราวเป็นยังไง
เค้นไปเค้นมาถึงยอมรับว่าทะเลาะกับเมีย
เมียต้องหนีไปนอนบ้านญาติเมื่อสามวันก่อน
ก็เลยไปง้อเมียบอกให้กลับมาอยู่ด้วยกันแต่ก็ทะเลาะกันอีก
ทุบตีไปหลายครั้งทำให้มีบาดแผลฟกช้ำทั่วร่างกาย
แต่ตอนที่ผมทุบตีเขาเขายังไม่ตายนะคุณตำรวจ
เพราะตอนเช้ายังตื่นมานั่งคุยกันอยู่เลยแล้วอยู่เขาก็หลับไป
แล้วก็ไม่ตื่นอีกเลย ตำรวจคุมตัวในบอยไปสอบปากคำอย่างละเอียดที่โรงพักนะคะ
แล้วมีการตรวจหาสารเสพติดด้วยเจอไม่เจอครับคุณผู้ชม
เจอนะคะเป็นสารเสพติดประเภทหนึ่งตำรวจก็ถามบอยเสพยามาเหรอ
อยบอกใช่ครับเสพยามาจริงจริงเค้นไปเค้นมาตลอดทั้งคืน
สุดท้ายบอยสารภาพบอกว่าผมซ้อมเมียจนตาย
คือวันที่ห้ามีนาคมทะเลาะกันกับเมียเรื่องหึงหวง
เขาใช้คำนี้นะคะผมเผลอทำร้ายร่างกายเมียด้วยการผลัก
ด้วยการตบด้วยการเตะด้วยการผลักลงพื้นจนหัวกระแทก
และเอาเท้าเหยียบไปที่คอเมีย แต่ตอนนั้นเมียผมแค่เจ็บ
แต่ไม่ได้สลบหลังจากซ้อมเมียจนพอใจแล้ว
ผมก็ออกจากบ้านไปกินเหล้ากับเพื่อน
ก็ไม่คิดว่าโดนแค่นั้นเมียจะตายหกมีนาคมเออเห็นเมียป่วย
ก็คงจะช้ำจากที่โดนผมซ้อมไปละมั้งก็บอกเออไปหาหมอสิไปรักษา
แต่เมียไม่ไป จนกระทั่งเมื่อวานนี้แปดมีนาคม
ผมกลับมาบ้านเห็นเมียนอนฟุบอยู่ข้างบ้าน
ก็เลยอุ้มมานอนในบ้านห่มผ้าให้ด้วยแล้วโทรแจ้งกู้ภัยให้เข้าช่วยเหลือ
ก็เลยเพิ่งมารู้ตอนนั้นแหละว่าเมียตายแล้ว
วันนี้คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่นะคะ
ลักษณะบ้านเกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านสังกษี
นี่ เราจำลองเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมดูนะ
ขนาดอุ้มเมียมานอนในบ้านบอกไม่รู้ว่าเมียตาย
รู้ตอนที่กู้ชีพมาแล้ว บ้านของเขาเนี่ยลักษณะเป็นเพลิงสังกษีแบบเนี้ยค่ะ
ชั้นเดียวปลูกอยู่ในสวนติดกับคลองบางไผ่ก็ต้องเดินเท้าเข้าไปประมาณสองร้อยเมตรนะคะ
ในบ้านก็มีของใช้เสื้อผ้าถี่นอนกระจัดกระจายอยู่เต็มห้อง
บ้านหลังนี้เนี่ยนายบอยเขาปลูกไว้อยู่กับลูกชายมาสิบกว่าปีแล้ว
ทีนี้เพื่อนบ้านก็เล่าบอกว่า ช่วงเกิดเหตุไม่ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันเลย
ทุกอย่างปกติมากจนกู้ภัยกับตำรวจเข้ามานั่นแหละถึงรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
เท่าที่รู้เนี่ยรู้ว่าคนตายเนี่ยจะมาที่บ้านคนก่อเหตุประมาณ สองถึงสาม ครั้งเท่านั้นเอง
แต่ไม่นานมาเนี้ยเคยได้ยินมาว่าคนตายอะ
เคยถูกในบอยทำร้ายจนต้องไปรักษาตัวมารอบนึงแล้วอะ
แล้วมารอบนี้อีกแต่รอบนี้ก็คือไม่มีโอกาสได้รักษาแล้วเพราะว่าตายเลยอะค่ะ
ซึ่งเขาบอกพฤติกรรมของในบอยคนนี้เนี่ยเป็นคนใจร้อนชอบดุด่าแล้วก็ทะเลาะกับคนในครอบครัว
ลูกชายวัยสิบสี่ปีค่ะหนีออกจากบ้านไปเลย
หนีเพราะว่าถูกพ่อด่าเหรออ๋อไม่ใช่ค่ะ
ถูกพ่อเอามีดฟันแขนและทำร้ายร่างกายถูกพ่อซ้อมค่ะน้องเลยอยู่ไม่ไหว
ทีนี้ช่วงบ่ายนะคะพนักงานสอบสวนสนหนองค้างพลูก็นำตัวในบอยมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
ระหว่างที่ถูกนำตัวจากห้องควบคุมผู้ต้องหาเนี่ยนักข่าวก็พยายามถามในบอยว่า
มันเกิดอะไรขึ้นอะทำไมพี่ซ้อมเมียขนาดนั้นน่ะ
ลองดูช่วงนี้หน่อยนะคะ ไม่ไม่ได้เสียบปลั๊กเอาไว้ แล้วก่อนออกจากบ้านนี้ดู ไม่มีอะไรเลยพี่

ก็เดินทางไปรับศพที่นิติเวชโรงพยาบาลสิริราช
เพื่อมาประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดไผ่เลี้ยงนะคะ

เสียชีวิตจากเลือดออกใต้เยื่อหุ้มสมองค่ะ

ที่ผ่านมาหลานสาวไม่เคยแนะนำในบอย

คบกันได้ไม่กี่วันโอ้หลานสาวกลับมาบ้านนี่
ตามตัวมีแต่รอยฟกช้ำถี่คอก็ช้ำถามว่าเอ้ย
ไปโดนอะไรมาทำไมคอช้ำแบบนั้น ถูกในบอยบีบคอค่ะ
ตอนนั้นน่ะย่านี่แหละเป็นคนพาหลานไปรักษาที่โรงพยาบาลอะ
ที่ผ่านมาพอรักษาออกมาแล้วนะย่าก็เตือนเตือนนะคะบอกว่า
เอออย่ากลับไปเลยลูกเอ้ยอย่ากลับไปคบกับนายบอยอีกเลยเนี่ย
คราวนี้บีบคอคราวหน้ามันจะทำอะไรล่ะ แต่หลานสาวก็ยังกลับไป
มาหาสู่คบหากันอยู่กับในบอยนะคะทีนี้ย่าบอกว่า
ได้เจอในบอยในห้องสอบสวนด้วยใจย่าย่าบอกย่าอยากเดินเข้าไปแล้วตบสักครั้งหนึ่ง
แต่ตำรวจมาห้ามย่าไว้ก่อน ย่าก็ถามบอยบอกบอยทำแบบนี้กับหลานย่าทำไม
บอยบอกว่าไม่ได้ทำย่าบอกเอ้าไม่ได้ทำแล้วใครจะทำ
หลานย่าคงทำตัวเองตายหรือเปล่าซ้อมขนาดนั้น
เมืองต้นตำรวจสอนอนหนองค้างพลูก็บอกนะคะว่าในบอยก็ยอมรับกับตำรวจสารภาพไปแล้วแหละ
ใช้คำว่าพลั้งมือทำร้ายร่างกายเมียจนเสียชีวิตค่ะ
แต่ก่อนก่อเหตุนี่คือเสพทั้งยาดื่มทั้งเหล้านะคะ
ตำรวจแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย

เดี๋ยวพรุ่งนี้คุมตัวฝากขังสารอาญาตลิ่งชันค่ะ